ถ้าพูดถึงซุปตาในปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชม
เพียงแต่ซุปตารุ่นใหญ่ในบ้านเราจะขายดิบขายดี
ซุปตาเด็กก็ขายดิบขายดีไม่แพ้กันนะคะ
โดยเฉพาะน้องอลินกับน้องอลัน
ฝาแฝดของคุณหมอโอ๊คและคุณโอปอลปานิสรานะคะ
บรรดาพี่ป้าน้าอาบนโลกโซเชียล
อตถึงขนาดที่ว่ามีงานทาบทามติดต่อเข้ามาให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์
แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่ใจอ่อนนะคะ
ไม่ยอมให้รับงานพรีเซนเตอร์ง่าย
เหตุผลก็เพราะอยากจะให้เด็กได้ใช้ชีวิตตามวัยของพวกเขานั่นเอง
และในเร็วนี้ลูกน้อยทั้งสองคนก็เตรียมที่จะเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่อย่างคุณโอปอลและคุณหมอโอ๊คเอง
ก็ยังยืนยันว่าจะเลือกรับงานเหมือนเดิม
เพราะอยากมีเวลาให้ลูกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
แต่ว่าอย่างอันนี้คือเป็นตัวที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
เราก็ต้องทำงานให้เขาซึ่งลูกเราก็จะต้องบอกลูก
เราพูดเข้าใจด้วยนะว่าเรามาทำงานนะลูก
ก็มีติดต่อมาเยอะแล้วก็เราดูที่ความแบบสบายใจ
สบายกายของเขาเป็นหลักด้วยอะไรอย่างนี้นะ
อันถ้ารู้ว่าต้องเจอคนเยอะมากหรือว่าเป็นฮอปิดอะไรอย่างนี้
เราก็ค่อนข้างระวังเดือนหน้าเข้าโรงเรียน

นี่คือซ้อมมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว

แล้วก็ต้องฝึกให้เขากินข้าวเองให้ได้นะ